ใช้ นี้ โชว์เราต้อง โชว์เราต้องโชว์นิดนึง ไหน
นี่เลยหมวยแซ่บพัง
เคยรักมากหวานมาก

วัยฮอร์โมนปันนะคะกับน้องมาร์ช
ทำไมไม่มีภาพหวานคู่กันเหมือนเช่นเคย
ปล่อยให้คู่อื่นเขาลงภาพคู่หวานแซงหน้ากันโครม

หรือว่ามันสิ้นสุดทางเลื่อนแล้ว
รักของเด็กคงต้องรอหัวใจตกตะกอนนะ
สิ้นสุดระวังสิ้นสุดทางเลื่อน
ค่ะ และวันนี้สดสดร้อนๆกันเลย ระวังสิ้นสุด
เมื่อประมาณสี่โมงครึ่งที่ผ่านมา
เรานักข่าวสื่อมวลชนก็ ไปล้วงตับมาแล้ว สัมภาษณ์

รถเม ย์ พี่ก็ เล่าสิคะข่าวพี่ดูวางไว้เฉย

เจออย่างนี้ก็ตาย

เอามีดมาแทงพี่ดีกว่าส่งให้ พี่ พี่เล่าเลยค่ะ
ข่าวเนี่ยเขาไปเจอปันปันนะครับ
นักข่าวก็เลยแบบไปสอบถามเมื่อกี้นี้เลย
ปันก็เลยเผยว่าจริงแล้วกระแสที่ตนห่างกับมาร์ชเนี่ย
ก็ตามกระแสเลยนะฮะได้มีการตกลงกันด้วยดี
คนสองคนพอมีมุมมองไม่เหมือนกันเนี่ยก็ต้องไปตามนั้นนะครับ
ตอนนี้กลับมาเป็นพี่น้องกันก็ไม่ได้สนิทกันเหมือนเดิมแล้วด้วย

ไม่ได้มีการทะเลาะหรือว่าเหตุการณ์ที่อะไรที่ทำให้แตกหักกัน

ก็นั่นไงเขาบอกเป็นเพียงคนสองคนที่ไม่เข้าใจกัน
มุมมองไม่ตรงกันตัดสินใจห่างกันมาได้พักหนึ่งแล้วเขาบอกอย่างนั้นนะครับ ความซับซ้อนของความรัก

แต่ อาจ มีการร่วมงานกันได้ก็ต้องเจอกันอยู่ดี ก็ไม่ได้ โกรธกัน
นะครับก็ไม่มีใครมาแทรกกลางไม่มีปัญหาเป็นมือที่สาม

ไม่มีใครมาแทรกกลางไม่มีปัญหาไม่ได้ทะเลาะกัน
นี่ วงกลมเลยเหรอวงกลม วงกลมคอมแบบ ไม่ได้แตกกันแต่เลิกกันเจไม่เข้าใจ นั่นไง เจ

จูนแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนี้ต่อไปก่อน
นะครับคุณพ่อปันเองก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านเคารพการตัดสินใจของเรานะครับ
ก็พอมีข่าวมาเลิกกันปุ๊บเนี่ย
นะฮะก็ปรากฏว่ากระเทยหลายนางกรี๊ด
กราด กรี๊ดทำไมกรี๊ดทำไม
นางอยากกินมาชเมลโล่มาก
เดี๋ยวเขาเลิกกัน กระเทยหลายนางอยากกินมัน

เลิกกันแล้วก็ใช่ว่าจะได้กินไหม?
ก็ไม่รู้ไงก็มี หวังไง ไม่ รถเมย์อย่าทำลายความหวัง

ความหวังไม่มีทางเลย

งอยู่นิดนึง เผื่อมีช่วงงนเงน